มาดูเรื่องราวร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นลูกชายของโรงงานทำแคปหมูชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่

บอกว่าถูกแฟนสาวหลอกลวงให้คบกันมาตั้งนานสองนาน
แล้วก็บอกว่าจะแต่งงานด้วย
แต่ว่าสุดท้ายนอกจากจะไม่แต่งงานด้วย

แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำมนต์นะ อันนี้ไม่ใช่น้ำมนต์

ทศพลสิริค่ะอายุสามสิบปี
เป็นลูกชายเจ้าของโรงงานทำแคบหมูชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัด

เดินทางเข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมที่เชียงใหม่
บอกว่าเดือนเมษายนปีห้าเก้าเขาคบหากับแฟน
ชื่อว่านางสาวเอ๋เป็นนามสมมุตินะคะอายุสามสิบปี
เป็นอดีตพริตตี้เป็นพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ร้านนวดสปาแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
ระหว่างที่คบหากันฝ่ายหญิงเนี่ย
มีการขอยืมเงินสดของตัวเองหลายครั้งรวมแล้วประมาณห้าแสนบาท
แต่มีหลักฐานการโอนตลอดเลยนะคะ

นางสาวเอ๋รับปากจะแต่งงานกับตัวเอง

โดยบอกว่าเงินที่ยืมไปก่อนหน้านี้ ห้าแสนบาทถือว่าเป็นสินสอดแล้วกัน
ซึ่งตัวเองพิมพ์การ์ดเรียบร้อย

ใช่จองโรงแรมเรียบร้อยและพาไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วด้วยนะคะ
แต่ทีนี้พอถึงกำหนดงานแต่งงาน
นางสาวเอ๋บอกว่าขอเลื่อนออกไปก่อนได้ไหม
ยังไม่พร้อมเลยอ้างเหตุผลนานานะคะ
จนกระทั่งผ่านมาอีกสิบเดือน
ก็คือดูเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละ

พูดคุยกับนางสาวเอ๋เมื่อไหร่จะแต่งงานกัน

ตัวเองก็เลยถ้าบ่ายเบี่ยงนานขนาดนี้
เลิกกันเลยดีกว่าและขอเงินที่ยืมไปทั้งหมดคืน

แต่ว่านางสาวเอ๋ไม่ยอมค่ะ
ท้าทายไปฟ้องเอาเอง

นำหลักฐานต่างเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองลำพูน

เนื่องจากฝ่ายหญิงทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เวลาประมาณปีหนึ่งแล้วเสร็จแล้วถามว่าเออยังไงอะ ประมาณนี้แหละครับ แล้วเขาไปทำกับคนอื่นเยอะไหมเท่าที่ทราบมา เออ ผมไม่รู้นะคือว่าแต่ แต่ก่อนหน้าผมไม่มี
ประมาณสองสองลายแล้วคือว่า แต่ผมก็ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อเหมือนผมมั้งเท่านั้นแหละ
นายเอกราชรังสรรค์เจ้าหน้าที่นิติกร
ชำนาญการศูนย์ดำรงธรรมสารกลางจังหวัดเชียงใหม่
ได้บอกว่าหลังจากที่รับเรื่องร้องเรียน

ซึ่งต้องฟังข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย

และหากทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้
จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ